เอาละค่ะจากเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พาไปดูความร่วมร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดเชียงรายเขาช่วยกันค่ะ
ลากรถโม้ปูนขึ้นมาจากดอย คันใหญ่ๆอะนะคะ
หุ้ยเล่หุ้ยอย่างนั้นเลยคันใหญ่แบบนั้นเลยนะคะ
ลากขึ้นมาเพื่อจะมาสร้างพระธาตุดอยทาค่ะ
ไปดูความร่วมมือร่วมใจนี้กันค่ะ
นี่แหละค่ะรถคันใหญ่อย่างที่บอกเลยนะคะ
แล้วก็พากันลากขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เป็นภาพความสามัคคีจริงๆเลยนะคะ
ของชาวบ้านทุ่งขันชัยที่อำเภอเทิงค่ะจังหวัดเชียงราย
สามสิบคันนะคะสามสิบคนนะคะ
ที่กันช่วยกันนำเชือกเส้นใหญ่ๆแล้วก็มัดที่ท้ายรถโม้ปูนนะคะ
แล้วก็ช่วยกันออกแรงดึงรถขึ้นมาดึงขึ้นไปตรงจุดที่จะเทปูน
เพื่ออะไรคะนี่เลยเพื่อสร้างถนนเขากำลังทำถนนกันนะคะ
จากการสอบถามพระอาจารย์นเรศ ยานวโรค่ะ
เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์พระธาตุดอยทา ก็บอกแบบนี้นะคะ
เงินจากการสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยทาครั้งนี้ค่ะ
ได้มาจากญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคี
จึงนำเงินส่วนหนึ่งมาสร้างถนนขึ้นพระธาตุ
เพื่อเอาหน่วยเอาความ ความสะดวกเนี่ยนะคะ
ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาไหว้พระธาตุนั่นเองนะคะ
สำหรับพระธาตุดอยทาเป็นโบราณสถานที่อยู่คู่กับชุมชนมานาน
มีอายุเนี่ยประมาณแปดร้อยปีในยุคสมัยเดียวกับเมืองเชียงแสน
โดยพระธาตุแห่งนี้นะคะเป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านในพื้นที่มายาวนาน
ช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญก็จะมีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์บนดอย
ซึ่งสามารถมองเห็นบ้านเรือนในอำเภอเทินได้อย่างชัดเจนทีเดียวค่ะ
นี่ถนนใหม่มาแล้วก็คงจะมีหลายคนขึ้นไปได้ง่ายขึ้นนะคะ
แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะรถไม่ใช่เบาๆนะคะหลายตันนะคะ ใช่